ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดต่างปรากฏว่ามีการวนกลับมาหาเรื่องกันอีกรอบหนึ่งด้วยก่อนที่จะขับแยกย้ายกันไปนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดต่างปรากฏว่ามีการวนกันไปนะคะ
งเห็นไหมเนี่ย ก็มา เขียวอยู่พี่
เขาก็จอดเห็นไหม รถเขา

ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดต่างปรากฏว่ามีการวนกันไปนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดต่างปรากฏว่ามีการวนกันไปนะคะ

ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดต่างปรากฏว่ามีการวนกันไปนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดต่างปรากฏว่ามีการวนกันไปนะคะ
คือขนาดว่าพอไฟเขียวแล้ว
ทุกคนผ่านไฟไฟ ผ่านสี่แยกไปแล้ว
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดต่างปรากฏว่ามีการวนกันไปนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดต่างปรากฏว่ามีการวนกันไปนะคะ
ก็ไม่รู้นะคะโอ้โหนะคะเจอกัน
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดต่างปรากฏว่ามีการวนกันไปนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดตากปรากฏว่ามีการวนกลับมาหา
เรื่องกันอีกรอบนึงด้วยก่อนที่จะขับแยกย้ายกันไปนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดต่างปรากฏว่ามีการวนกันไปนะคะ
มาเรื่อยๆแล้วก็ไหลเรื่อยๆเนาะแล้วมัน
ก็อยู่ซ้ายสุดอยู่แล้ว แล้วก็จะมีรถด้านขวา
รถด้านขวาก็จะมีแซงไป
สองคันก็จะมีรถกระบะคันขาวนึงแซงไป
ก่อน แล้วก็รถสีดำอีกคันหนึ่งก็แซงไปแล้ว
ก็เห็นแล้วว่าไฟเริ่มเหลืองแล้ว
เริ่มเหลืองปุ๊บรถคันสีดำที่แซงเราไปนิดเดียวเนี่ย
เราก็ต้องจอดตามหลังเขาแต่ช่วงที่เรากำลังจะจอดเนี่ย
ก็มีรถกระบะคันหนึ่งอะ ผมก็จำยี่ห้อเหมือนกับ
เขาบีบแตรไล่ผมใหญ่เลยปีนปีนปีนปีนผมก็งง
ผมก็ยังถามลูกสาวเราเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเราไปขวางทางอะไรเขาไหม
เขาเนี่ยเบี่ยงซ้าย เบี่ยงซ้ายออกมา แล้วก็ ลดกระจกแล้วก็มา
เหมือนกับต่อว่าผมอะเอ้ยพี่ขับรถช้านะอะไรนะเนี่ยแล้วก็บอกเอ้า
ไฟแดงอยู่ไม่เห็นเหรอเพราะว่าผมมาเนี่ยผมก็เห็นแล้วว่ามีไฟเหลือง
เราก็ต้องชะลอตามกฎหมายเราก็ประมาณว่าบอกเขาไปก็
เห็นไหมเขาติดไฟแดงอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไม่พอใจ
ก็มันเกิดการด่าทอกันนิดหน่อยอย่างเงี้ยด้วยด้วยวินาทีนั้นเราก็เริ่มอารมณ์ไม่ดีละ
อะไรเงี้ยซึ่งถ้าคุณรีบเมื่อกี้ทำไมคุณไม่เลี้ยวซ้าย
แล้วก็ออกซ้ายไปเลย จากสี่แยกไฟแดงตรงนั้นไปถึงสี่แยกกาชาด
แค่ ร้อยกว่าเมตรเอง ผมก็คิดว่ามันจบแล้ว
อยู่ๆเขาก็ขี่รถมาประกบซ้ายแล้วก็เปิดกระจก
ไม่รู้ว่าด่าอะไรผมอีกทีนึง ผมก็เลยโมโหก็เปิดประตูรถลงไป
เขาก็วิ่งหนีไปเลยเขาก็ขับรถหนีไปเลย
อยากฝากบอกพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับว่าขับรถอะ มัน
ให้มันใจเย็นกันนิดนึงนะครับขอให้มีสติแล้วก็อย่าใจร้อน
นะครับฝากไว้ด้วยส่วนคู่กรณีนะครับณวันนี้
ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วครับถึงเขาจะขอโทษหรือไม่ขอโทษก็ก็
ถือว่าจบไปแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีอคติอะไรกับใคร
แต่วินาทีนั้นอะมันก็เป็นตามอารมณ์เนาะเราก็โมโห
นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ก็พี่ขี่ช้านะพี่ ก็มันไฟ
แดงเห็นไหมเนี่ย เขียวอยู่พี่

ลงมาเลยนะ